ความคืบหน้ากรณีตำรวจอุ้มเรียกฆ่าไถ่ตำรวจเหมือนกัน
เรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนกันสักนิดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเป็นการเปิดเผยจากสิบตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพกเพาะจังหวัดปัตตานี
ที่เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีโพธิสวยสุวรรณ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ว่าเขาถูกตำรวจอุ้มเรียกฆ่าไทย

โดยเล่าให้ฟังนะครับว่าในวันเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้า
ที่ผ่านมาเวลาสักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ตัวเขาเองนะกับเพื่อนได้ไปฉลองวันเกิดมา
และตัวเขาเองก็กำลังขับรถไปส่งเพื่อนกันอยู่
รวมทั้งสิ้นหกคน
เพราะว่ามีตัวเขาก็คือสิบตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำ

อกจากนั้นก็มีเพื่อนที่เป็นคนทั่วไปเนี่ย
อีกรวมทั้งสิ้นเป็นหกคน

คืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนั้นนะครับ
มีรถอีกคันหนึ่งมาจอดขวางรถเขา
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนนะคุณนะ

แล้วก็ทำทีทำท่าเหมือนจะเข้ามาจับกลุ่มนะครับ
มุ่งตรงมาที่กลุ่มของพวกเขา
โดยที่ตัวสิบตำรวจโทสัญลักษณ์ก็ไม่รู้ว่าสิบคนนี้เป็นใครกันแน่
จากนั้นเพื่อนของสิบตำรวจโทสัญลักษณ์
แล้วก็พยายามที่จะแจ้งกลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นสิบคนนะนะ
ว่าพวกผมก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่ามีเสียงตะโกนจากกลุ่มชายชะกันสิบคนนั้นบอกว่า
พวกเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าขัดขืน

จากนั้นพวกชายชะกันก็มาเข้าประชิดตัวแล้วก็จับกลุ่มตนกับเพื่อน
ใกล้กับสามแยกท่าแซหนึ่งคืน
โดยที่ไม่ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนท้องที่รับผิดชอบ
แจ้งข้อหามีอาวุธปืนของทางราชการ

และพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่ม
คุณคิดดูดิสิบตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำ
เป็นถึงผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพกระเพาะจังหวัดปัตตานี
แล้วก็พวกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เพราะกลุ่มชายชะกันนั้นมีทั้งปิดล้อมแล้วก็มีทั้งข่มขู่
รวมทั้งบอกให้ญาติของสิบตำรวจโทสัญลักษณ์

ไม่งั้นนะสิบตำรวจโทสัญลักษณ์และพวกจะโดนดำเนินคดี
ทางผู้เป็นแม่ของสิบตำรวจโทสัญลักษณ์ในครั้งนั้นนะครับ
ก็ได้พยายามที่จะนำทรัพย์สินไปขายได้เงินมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แล้วก็พยายามต่อรองกับกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนั้นนะครับ
ปรากฏว่ากลุ่มนั้นบอกว่า ไม่ได้ที่จริงแล้วคุณต้องจ่ายห้าแสนนะ
แต่ว่าพวกเราลดให้สองแสนบาทนะครับ
แต่ถ้ามีเงินมาแสนสองไม่ได้ปล่อยตัวไม่ได้
ก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดี
ดังนั้นนะครับผู้เป็นแม่ของสิบตำรวจโทสัญลักษณ์เนี่ย
ก็เลยต้องเอารถของผู้เป็นแม่เนี่ยนะ ค่ะ
มาจำนำไว้กับกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจในราคา แปดหมื่น บาท
และถึงจะถ่ายตัวสิบตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำพร้อมพวกออกไปได้

เป็นเงินแสนสองกับรถที่จำนำไว้ แปดหมื่น บาท
และมีดอกด้วยนะบอกถ้ามา มาเอาช้าเอาเงินสดมาให้ช้าเนี่ย มาเอาช้า
รถนั่นก็ถูกดอกเบี้ยไปอีก แปดพัน บาทเป็น แปดหมื่นแปดพัน บาท
แต่ทีนี้ผู้เป็นแม่ของสิบตำรวจโทสัญลักษณ์ตอนหลังเขากลับไปถ่ายรถคืน
ปรากฏว่ากลุ่มนี้บอกว่าเอารถไปขายให้กลุ่มค้ายาเสพติดแล้ว

ตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำถูกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ปล่อยตัว ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แล้วเขาก็เข้าไป ร้องเรียนขอความเป็นธรรมทันที
กับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันแปลง
ตำรวจจะมาเรียกค่าถ่ายตำรวจแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภหาดใหญ่เร่งรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบสถานะของกลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าว
พบว่าเป็นตำรวจจริงสามนาย และมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอ้างตัวว่าเป็น เมียตำรวจเนี่ยนะ
ทำหน้าที่ในการประสานเรียกค่าไถ่เรียกเงินห้าแสนนะครับ
และการเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนเพิ่มเติมโดยขั้นตอนต่างๆต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
เนื่องจากต้องประสานขอความร่วมมือจากหลายฝ่ายเพื่อให้ได้เอกสารและพยานที่ชัดเจน
ก่อนที่จะสรุปเรื่องส่งไปให้ปปชต่อไปนะครับ
ส่วนกระบวนการสอบสวนทางวินัยนั้น
ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
อยู่ระหว่างการเรียกตัวตำรวจสามนายมาสอบสวนข้อเท็จจริง
และตอนนี้ข่าวล่าสุดออกมานะ
บอกว่าเด้งตำรวจทั้งสามนายแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นตำรวจชั้นประทวนนะครับ
แล้วก็มีชื่อมีตำแหน่งออกมาแล้ว
ก็คือคนแรกดาบตำรวจธีรยุทธ์สุวรรณรัฐตำแหน่งพบหมู่

กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า
คนที่สองคือดาบตำรวจศิรพบหมื่นหนูตำแหน่งพบหมู่
กองวิเคราะห์ข่าวแล้วก็เครื่องมือพิเศษของกองบังคับการเดียวกัน
และคนที่สามคือดาบตำรวจพิรัชชัดว่นเซ่งตำแหน่งพบหมู่
กำกับการปฏิบัติการพิเศษของบกเดียวกัน
มาปฏิบัติราชการที่สสภาคเก้าแล้ว
พร้อมตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้ว
ส่วนผู้หญิงที่ถือว่าเป็นผู้ประสานงาน

ตอนนี้ก็ทราบแล้วล่ะว่าเป็นใครก็จะเรียกตัวมาสอบสวนต่อไป
ซึ่งหากข้อมูลนั้นมีมูล
มีข้อเท็จจริงว่าเป็นการเรียกตัวแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่
ก็จะถือว่าผิดทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด

รวมทั้งผู้ที่มีส่วนรู้ส่วนเห็นทั้งหมดเลย

ไม่ได้มีแค่สามนายนี้กับผู้หญิงอีกหนึ่งคน

ใช่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดเมื่อวานนี้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องตามกันต่อด้วยนะคะ